ลองอาจจะเจอเหตุการณ์จริงมาแล้วก็ได้นะ
ใครไม่เคยเจอลองคิดภาพดูว่าถ้าเราขับรถไปตามถนนเจอจักรยานยนต์ของวัยรุ่นขี่ปาดหน้าเนี่ย อ่า

ก็แล้วแต่หรือถ้าเกิดเราต้องว่ากันหน่อยละ
แต่พอว่าปุ๊บเด็กมันสวนกลับอีกเออจะทำยังไง
หรือถ้าคุณเป็นวัยรุ่นคนนั้นที่ไปทำเขาอย่างนี้เนี่ยคุณคิดว่าจุดจบของคุณจะเจอยังไง
ถ้าเจอกับเจ้าของรถแบบผู้ชายคนนี้ ใครเห็นโพสต์นี้ที่เขาโพสต์ไปเขาบอกโอ้โห ค่ะ

ทำไมขับรถแบบนี้ เปิดไฟเลี้ยวแล้วผมจะเข้าพอดี นะครับ ไม่กลัวตายใช่ไหม ไม่กลัวตายใช่
ไหมครับ ปาดมาเมื่อกี้อะ เมื่อกี้เกี่ยวนิดเดียวเองนะก็ล้มแล้วนะ
ขวาเราดูเลนซ้ายอะ เข้ามาปาดหน้าแซงมาแล้วถ้าเกิดเมื่อกี้เกี่ยวล้มไปทำไงอะ ไม่ผมดูแล้วผมจะเข้ามาถ้าผม
ถ้าเมื่อกี้เกี่ยวล้มไปอะตายฟรีอะทำไง
ขับมาจากข้างหลังแล้วเปิดไฟเลี้ยวแล้วปาดหน้าแล้วทำได้ใช่ไหม

ปาดสิเมื่อกี้ขับมารถข้างหน้าอยู่อะ

มึงปอดขนาดนี้มึงหลบทำไม
คิดสิว่าขับรถขับไงมีปัญญาขับรถ
ต้องรู้กติกาด้วยว่าเขาขับเป็นยังไง

ถ้ามึงไม่อยากถ้ามึงไม่อยากมีเรื่องฟังพี่

กูขับรถแพงกว่ามึงอีก

ยังไม่ขึ้นเลย
ถ้าเจอคนนั้นเอาเรื่องไปไหนได้
ไหม

นี่ฮะนี่คือจุดเริ่มต้นคลิปนะครับ

นี่ระยะประชิดประชิดเหมือนกันนะ
คือขี่ขวามาเห็นข้างหน้ามุด

พอถามไปเนี่ยทีแรกก็เหมือนที่เราตัดให้ท่านฟังนะฮะ
ความจริงคลิปนี้ที่เขาลงเอาไว้เนี่ยยาวประมาณแปดนาทีกว่านะ

จังหวะเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวไปดูภาพตอนที่จอดหน่อย

เอาตอนที่ปาดไปแล้วแล้วไปจอดอยู่ตรงหน้าแยกอะนะฮะ

แล้วรถทางซ้ายนี่เหมือนเขาจอดอยู่พอดี อ่าก็เลยไปไม่ได้แล้วที่ถามว่าเออทำไมปาดทำไมหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ที่บอกอ๋อหมวกผมแพงกว่าน้าอีกมั้ง คือบอกว่าหมวกกันน็อกมีใส่ไหมมีตังค์หรือเปล่าบอกหมวกกันน็อกกับผมมีหมวกผมแพงกว่ารถน้าอีกว่า นี่ฮะ
ก็น้าก็เลยตามเลยฮะ ตามไปก็จักรยานยนต์คันนี้
คือทำทีเหมือนกับว่าจะขี่ไปทางนึงแล้วก็วกกลับ
แต่ว่าเจ้าของคลิปเนี่ยเขารู้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในซอยที่เป็นอีกคลิปหนึ่งเลยนะฮะ
เจ้าของคลิปเนี่ยเขารู้ว่ายังไงต้องโผล่ออกมาทางนี้แน่นอน
จอดรถดักรอเนี่ยฮะเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย
แล้วเข้าไปด้านใน ที่แถวแถวกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
ทำทีเหมือนกับว่าเข้าไปข้างในเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกลับ
เราก็กลับทางอื่นแต่เจอเจ้าถิ่นเขารู้ทาง

เขาก็เลยดักแล้วก็ต่อว่าจนต้องยอมขอโทษ
ขอโทษขอโทษขอโทษ คนบอกชอบจังหวะเขาบอกฟังฟังไม่ต้องเถียงฟังก่อนถ้าไม่อยากมีเรื่องให้ฟัง
เห็นไหมคนที่เห็นคลิปเลยบอกนี่ฮะดักรอเลย เพราะเขารู้ว่า
เดี๋ยวมันก็ต้องออกมาทางนี้นี่แหละทำเป็นแบบข้างในไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับคลิปนี้นะครับเราตรวจสอบแล้วนะครับ
เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมานะฮะ
ที่ถนนติวานนท์ตะบนตลาดขวัญอำเภอเมืองนนทบุรี

ที่ปาดหน้าเขาอยู่ใต้ รถไฟฟ้าสถานีกระทรวงสาธารณสุข
ทีวีคุยกับเจ้าของคลิปนะครับชื่อว่านายนรงวงเกษมหรือว่าพี่ป๋อง
พี่ป๋องอายุห้าสิบสามปีพี่ป๋องโพสต์คลิปเอาไว้
ขี่บิ๊กไบท์แบบนิสัยดี
บอกว่าวันนั้นเพิ่งเสร็จจากขี่ออกทริปเก้าวันรวด
กลับมาก็จะเอารถขับไปทำธุระโดนเด็กขี่ปาดหน้า

หมวกผมแพงกว่ารถน้าอีกมั้งเนี่ยประโยคนี้แหละ
นี่มีกล้องหลังรถด้วยเห็นไหมนี่
ที่คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวเราไปคุยกับพี่ป๋องนะฮะ
ก็พี่ป๋องบอกว่าระหว่างทางเนี่ยวัยรุ่นสองคนนี้เป็นนักเรียนชั้นมห้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ตามภาพเลยถามไปว่าไปก็ถูกโต้กลับนะครับ
ล่าสุดเนี่ยพอคลิปนี้โพสต์ออกไปมีกระแสเยอะแยะไปหมดนะครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้วัยรุ่นชายคู่นี้เนี่ย
ได้พาพ่อกับแม่ ได้พาแม่มามาขอโทษแล้ว
เกี่ยวกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้น นะครับพี่ป๋องบอกว่าการโพสต์ลงไปนะครับ ค่ะ
ก็เพื่อต้องการสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นสิ่งสำคัญก็เลยเลย
ก็คือคิดว่าทั้งสองคนเนี่ยจะต้องแก้ไขให้ถูกต้องมีอยู่สามหลัก
อย่างสามหลักหนึ่งคือวินัยจราจรถ้าคุณอยากจะขี่จักรยานยนต์นะ
การใช้อุปกรณ์ขับขี่จักรยานยนต์ต้องปลอดภัย
หมวกกันน็อกเนอะ นี่หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่นะ
แล้วก็ต้องมีมารยาทในการพูดคุยกับผู้อื่นด้วย
คือจริงสามประเด็นที่เขาเตือนมาเนี่ยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเด็กทั้งสองคนเองทั้งนั้นเลยนะ
ก็เหมือนในคลิปที่พี่เขาบอกตอนช่วงสุดท้ายก่อนที่สองคนนี้จะขอโทษแล้วยอมจากไปอะ

ถ้าเจอคนอื่นที่เขาเอาเรื่องเนี่ยโอ้โห ไปเจอคนที่เขาแบบโอ้โห นักเลงยิ่งกว่านี้นะ
นักเลงจริงแบบโอ้โหมีปืนมีมีดอะไรขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะฮะ
พอเห็นว่ามันเป็นการเลี้ยวกระชั้นชิดแบบนี้ด้วยความที่เราตกใจด้วย
แล้วก็อยากจะบอกน้องว่าน้องอาจจะไม่ทราบว่าปาดอย่างนี้อาจจะเป็นอันตราย
ก็เลยชะลอรถแล้วก็เปิดกระจกบอกน้องนะฮะบอกว่าขับอย่างนี้อันตรายถึงตายได้นะครับ
นะครับแต่ว่า reaction ที่น้องตอบกลับมามันมันไม่ใช่ในลักษณะที่รับทราบแล้วก็ขอโทษ
แต่มันเป็นลักษณะที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองขับอย่างนั้นแล้วก็โทษเราอีกนะครับ
แล้วผมก็เห็นว่าน้องเป็นเด็ก ก็ ก็พยายามจะเถียงในทุกๆเรื่องนะครับ
ก็ได้พูดให้ทั้งสองท่านได้คิดนะครับถ้าคุณแม่ก็อายุสี่สิบนะครับ
ก็ถือว่าผมยังพูดคุยให้ได้เพราะผมอายุเยอะกว่าหลายปีนะครับ
แล้วก็บอกน้องนะครับซึ่งผมก็มีประโยคนึงที่ผมคุยกันปุ๊บเนี่ย
ผมก็เห็นความรักและห่วงใยตัวลูกของแม่ ในขณะที่ลูกเนี่ยอาจจะไม่ทราบ
ผมก็เลยถามน้องไปว่าเกิดอย่างนี้แล้วจะทำตัวยังไง
น้องก็บอกจะทำตัวดีผมก็บอกว่าทำตัวดีคืออะไร
ไหนพูดให้ฟังหน่อย เขาก็พยายามจะพูดหลายอัน
ผมก็เลยว่าให้ไปถามแม่ข้างดูหน่อยซิว่าแม่อยากได้อะไร นะครับ
น้องก็เลยหันไปถามแม่ว่า แม่อยากได้อะไรครับ แค่นั้นแม่ร้องไห้แบบ
ป๋องแกบอกว่าแกเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แทบทุกวันนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์แบบนี้นะครับแต่ไม่เคยเจอแบบในคลิปเลยอะ
แต่พอถามไปเตือนไปก็แบบมีต่อกลับมาแบบนี้นะครับ
เหตุผลที่เอาคลิปไปโพสต์ไม่ได้ต้องการซ้ำเติมอะไรใครนะครับ
แต่อยากให้เห็นถึงอีกมุมหนึ่งว่าเด็กเนี่ยเวลาทำผิดเนี่ย
ก็ต้องรู้จักสิ่งที่ทำผิดลงไปด้วย
อะไรก็ได้ แต่คอนเทนต์ที่มันมาเนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวอย่างที่ผมเรียกว่าพรีเมียมอะ คือเป็นเรื่องที่ดีอะ ในขณะเดียวกันมองไปรอบตัวมันมีแต่ตัวอย่างที่มันไม่ดีอะมีมีแม่สมมติ รถชนกันแล้วขอโทษขอโพยแล้วก็อะไรกันอย่างเงี้ย
มาออกคลิปเยอะๆอย่างเงี้ยถ้ามุติทุกคนเสพแต่อย่างเงี้ยผมเชื่อว่าสังคมก็เป็นแบบนั้นนะ
แต่ถ้ามันกลับไปวันว่าอะไรก็ไม่รู้นิดๆหน่อยๆก็จะยิงกันแล้วเคลี้ยงของใส่กันอะไรเงี้ยฮะผมผมว่า
คนมันเห็นปุ๊บมันก็จะอยู่ใน common sense อะเวลาเกิดเหตุขึ้นมาก็ทำแบบนั้นเลย อ่าก็พี่ป๋องแกก็ถือว่าใจเย็นด้วยนะ ครับชื่นชมนะคะ คืออยากให้ทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนดูพี่ป๋องเป็นตัวอย่างเวลาที่มีใครมารยาทไม่ ครับ
บนท้องถนนใส่เราอะให้ใจเย็นแบบนี้แล้วพูดคุยตักเตือนกัน เห็นเป็นเด็กวัยรุ่นด้วยแหละเหมือนลูกเหมือนหลานพี่ป๋องบอกพี่ป๋องก็โอ้โหอายุห้าสิบสาม
แล้วอายุมากกว่าแม่ของเด็กที่พา ที่แม่มาขอโทษอีกนะครับก็เลยอยากจะฝากบอกบรรดาท่านที่เห็นคลิป ซึ่งไม่อยากจะ ใช่
ขุดคุยถึงขั้นไปตามล่าเด็กสองคนนี้ก็ถือว่า ได้บทเรียนไปแล้ว ไม่ต้องไปซ้ำเติม เขา
เพราะว่าทุกคนก็ต้องผ่านชีวิตวัยรุ่นมาทั้งนั้นแหละพี่ป๋องบอก
บอกเด็กทุกคนก็ต้องเคยห้าวทั้งนั้นแหละ

เมื่อเด็กเขาก็อาจจะรู้แล้วว่าเขาก็ทำผิดแล้วล่ะ
นี้ไปก็ต้องให้อภัยเขาให้เขาได้กลับตัวใหม่